ยองขวัญย่านตลิ่งชันฮะเป็นการฆ่าโบกปูนช่าง
ช่างก่อสร้างนะฮะแล้วก็อำพางด้วยการโบกปูน
สุดท้ายแล้วจับได้สามฮะยังเหลือตัวสำคัญอีกหนึ่งคนครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของช่วงที่ญาติญาติมาเชิญวิญญาณของ ผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยกลับบ้าน ค่ะ
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้คือน้าของผู้เสียชีวิตฮะ
นี่คือน้ากะสินาเสาสุดใจอายุห้าสิบสามปีเป็นน้าของช่างสน
ช่างสนก็คือคนที่ถูกฆาตกรรมนั่นแหละ
วินาทีที่ญาติมาเชิญนิมนต์พระมาเชิญวิญญาณ
ปรากฏว่าน้าเนี่ยเหมือนมีอาการสั่นสักพักเดียวก็มีคำพูดออกมา
คำพูดออกมาบอกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้านะแต่นี่คือช่างสน
ช่างสนเป็นคนพูดเองฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสักพักสักพักเล็ก
แล้วก็ออกไปแล้วน้าฟื้นขึ้นมาอีกที
น้าฟื้นขึ้นมาบอกน้าก็จำได้ด้วยว่าตอนนั้นเนี่ยสนมาเข้าน้า
แต่รู้อย่างเดียวคือสนอยากกลับบ้านสนเจ็บปวดทรมานถูกฆ่าอยู่บริเวณนี้
นี่คือพื้นที่ของบ้านหรูหลังหนึ่งฮะ
ซอยบางเชือกหนังเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
ช่างสนก็คือสิทธิโชคสารโรธอายุสี่สิบสองปี
โดนฆ่าหมกศพใต้ฐานบ้านแล้วเอาปูนอัดยัดเข้าไปซ้ำอีกทีฮะ
เป็นการฆาตกรรมอำพรางศพครับจริงแล้วคดีนี้เกิดตั้งแต่แปดกรกฎาคม
และจริงแล้วทางคนทรงทางลูกกรอกที่ญาติอีกหลายฝ่ายเนี่ยไปหา
เขารู้นานแล้วว่าช่างสนตายไปแล้วฮะแต่ในทางคดีเนี่ยมาสืบทราบ
กระทั่งเมื่อวันก่อนจึงมาทราบว่าช่างสนถูกฆาตกรรมและหมกศพบริเวณนี้
เรื่องทางคดีพันตำรวจเอกสุภศักดิ์โปริยานนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเสาธง
ท่านบอกว่ารวบช่างก่อสร้างได้ได้สามคนแต่ตัวสำคัญเนี่ยอีกหนึ่งคนเนี่ยยังหายตัวนะ
คนก็คือโยรุ่งแล้วก็วัดและสามคนนี้เหมือนนัดกันมา
นัดกันมาคือไม่มีใครรับสารภาพเลยว่าเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเหลืออีกหนึ่งคน
จวะลาหูจวะอยู่ไหนไม่รู้แต่เข้าใจว่าอาจจะกลับบ้านเกิด
เพราะก่อนหน้าที่จะเรื่องมันจะแดงขึ้นเนี่ยจังหวะไปเบิกเงินกับนายจ้าง
ขอ ห้าพัน บาทแล้วเพ่นเลย เพ่นหายไปเลยคราวนี้ก็ตามตัวไม่เจอฮะ ค่ะ
กลับบ้านเกิดที่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
ซึ่งมีรอยต่อกับประเทศพม่าหรือเมียนมาดังนั้นเจ้าหน้าที่
ตำรวจบางเสาธงเนี่ยประสานไปยังที่ตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวง
เพื่อที่จะมีการปิดกั้นพื้นที่แล้วนะฮะแต่เบื้องต้นก็ยังไม่เจอ
นายจวะแต่ประการใดปมสังหารน่ะฆ่าเขาทำไมไม่รู้
ฆ่าทำไมไม่รู้แต่ว่าเบื้องต้นอาจจะเป็นไปได้ว่าพอทำงานเสร็จ
กินเหล้าเมาทะเลาะอ่าเป็นไปได้ว่าเมาและทะเลาะวิวาดกัน
สุดท้ายแล้วก็เลยถูกฆาตกรรมแบบนี้นะครับซึ่งเบื้องต้นจะตามตัวจังหวะให้เจอก่อนนะ
ยังหลบหนีอยู่นะ ถ้าเจอตัวจังหวะก็น่าจะปฏิปต่อปิดคดีดังกล่าวนี้ได้ครับ ครับ